มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรีกันก่อนค่ะ

อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาเอาหลักฐานเป็นหนังสือเป็นคลิปเสียง

แบบนี้มันต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยครูปรีชานะ
ถูกออกหมายจับก็ถูกออกหมายจับ
แล้วก็มีคลิปเสียงมีพฤติกรรมเรื่องของการซื้อหวย
แบบนี้เนี่ยมันควรที่จะต้องพักงานชั่วคราวหรือเปล่า

ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็มีคลิปเสียง
คุณอัจฉริยะบอกว่าก็เหมือนเดิมไม่ได้บอกว่าเป็นเสียงใคร
ให้ลองฟังดูเองลองพิจารณาดูเองลองฟังดูค่ะ
เดี๋ยววันนี้ เรามาพิสูจน์กันนะครับว่า

ที่บอกว่าไม่เคยเล่นการพนันนะครับ
เป็นคนดีของนักเรียน
เป็นคนดีของสังคมนะครับ

เสียงทั้งหมดที่ผมเปิดนะครับผมไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของใครนะครับ
พี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ

แต่คนนี้นะครับครูคนนี้เคยพูดกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ว่า เป็นคุณครูดีเด่นนะครับ
แล้วก็ เป็นคุณครูที่ไม่เล่นการพนัน นะครับ
แต่สิ่งที่จะเปิด ต่อไปนะครับ
ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับฟังกันนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องราวส่วนหนึ่งที่ เป็นข้อมูลเชิงลึกเชิงลับ นะครับ
ที่พี่น้องประชาชนควรจะรับรู้ว่า

กูนะ ติดลบประมาณสี่หมื่นได้

น่ะสี่ร้อยก็ได้สี่หมื่นใช่ป่ะ
แล้วกูก็ถูกแปดห้าน่ะแปดร้อย
ก็ได้ห้าหมื่นกว่าบาทรวมแล้วเป็นเก้าหมื่น

กว่ากูซื้อประมาณแสนหนึ่งแสน
สองอะติดประติดรถประมาณสามสี่หมื่น กูอะ อืม ทีนี้สี่สองห้ากูเอามาจากไหนไม่รู้อะ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ เออ

เนี่ย ค่ะก็ลองฟัง เสียงดู ลองเดาดูเหมือนเดิม สูจน์กันนะครับว่า ปูดีเด่นนะครับ
ที่บอ กว่าไม่ เคยเล่น การเมือง เขาก็แทนตัวเองว่าครู แต่เราก็ไม่รู้ว่าครูไหน ค่ะ ถู
แต่เท่าที่ฟังแล้วก็จับใจความได้การซื้อที่ว่าถูกเนี่ย
ถ้าจะเป็นหวยก็ไม่ใช่หวยลอตเตอรี่ของรัฐบาลแน่
อันนี้ใต้ดินแน่ หวยเอกชนหวยเอกชน
เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะก็ย้ำนะคะว่า ไม่รู้เป็นเสียงใครนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปค่ะที่พูดในลักษณะที่ว่า
ซื้อลอตเตอรี่ถูกเลขท้ายแปดห้าสิบใบ
แต่ก็มีครูคนนึงเคยให้สัมภาษณ์ว่าถูกเลขท้ายแปดห้าห้าใบ
ก็น่าจะเป็นงวด เดียวกัน เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ครูดี เด่นนะครับ
เคยเล่นกับ ซื้อมาแปดแปดห้าทะเบียนรถกูไง รถกูแปด ห้า ทะเบียน รถกูแปดแปดห้ากูก็เลยซื้อแปดห้ามาสิบใบได้มาสองหมื่น กูก็เลยโชคดีไป แต่สรุปกู ขาดทุน นิดหน่อยไม่เยอะหรอกเพราะกูยังไม่ได้นับ ลอตเตอรี่ไงกูก็ขาดทุนประมาณหมื่นต้นๆน่ะ อืม อืม อืม อืม อืม เต้งดี อืมเต้งดีอืมอืมอืม อุ้ยมึงขาดทุนได้ไงเจ้ายังไม่ให้มึง เออแต่เจ้ายังไม่ได้ให้กูไงก็หักลบกันไปก็เมื่อกี้เขาก็ตกมาแล้วว่าเดี๋ยวหักลบกันไปนะ

มึงรอตัวหักกูนี่ว่ามึงฉลาดจริงป่ะ

ถึงจ่ายคนตอนนั้นก็จ่ายตัวนี้ก็มีค่าเท่ากัน
ในคลิปเสียง นี้เหมือนกับว่าถูก แปดห้า เนี่ยมันเป็นงวดเดียวกับครับ

เคยมีคนให้สัมภาษณ์ว่านอกจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว

แต่ว่ากับเสียงในคลิปเสียงเนี่ยมันจำนวนมันไม่เท่ากัน

ตอนแรกบอกห้าแล้วก็บอกสิบอย่างนี้นะคะ
อัจฉริยะก็ทิ้งท้ายแบบนี้นะคะว่า

ถอนตัวดีกว่าเห็นแก่ครอบครัวเถอะ

แพ้ชนะทนายความเขาได้เงิน
แต่เขาไม่ได้มาติดคุกด้วยนะ แล้วก็บอกด้วยว่าคุณครูแม่ค้าล้วนเป็นคนดีกันมาก่อน แต่เกิดเหตุการณ์ทำให้มันถลำลึกลงไป ออกมารับสารภาพเถอะ
ขอโทษสังคมสังคมให้อภัยเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็บอกอีกว่ามีพยานฝั่งครูปรีชาสองปากสละเรือแล้วนะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ในเพจของชมรมอะค่ะ ครับ ก็ เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ
สิบเจ็ด พฤษภาคมพฤหัสที่ผ่านมานายอัจฉริยะก็เดินทางไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
นำหนังสือแล้วก็คลิปเสียงที่เป็นคลิปเสียงของบุคคลคนหนึ่ง
เรียกตัวเองว่าครูไปยื่นให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่การพิจารณา
โดยขอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบวินัยครูปรีชาไคร่ครวน
และขอให้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวระหว่างที่มีการสอบวินัย
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมความยุติธรรมนะครับก็มีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีมารับเรื่องไปนะครับ
อาชิริยะให้เหตุผลในวันนั้นบอกว่าพฤติกรรมของครูปรีชาที่มีการซื้อหวยถือว่าเป็นการเล่นการพนัน
รวมถึงยังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จหวยสามสิบล้านบาท
ซึ่งไม่เหมาะสมที่จะปฏิบัติหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติต่อไป
เพราะว่าการเป็นครูนั้นต้องเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนในสังคม
อกจากนี้ตามระเบียบก็ได้กำหนดไว้ว่าหากราชการครูถูกออกหมายจับต้นสังกัด
ก็ต้องดำเนินการสอบสวนวินัยด้วยแต่จนถึงขณะนี้
กระทรวงศึกษาแล้วก็ต้นสังกัดยังไม่มีการตั้งกรรมการมาสอบสวนเรื่องนี้
จึงมาขออาศัยอำนาจของรัฐมนตรีในการดำเนินการ โดยรู้สึกไม่มั่นใจในการสอบสวนภายในของพื้นที่
เนื่องจากเกรงว่าจะมีการช่วยเหลือกัน เนี่ยค่ะซึ่งที่รับเรื่องเอาไว้ก็คือทางพลโทโกศล
นะคะท่านก็บอกว่ารับเรื่องเอาไว้พิจารณาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยทางคุรุสภาซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพ
รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดที่รับผิดชอบด้านวินัย
ก็ตั้งกรรมการสอบครูปรีชาแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน
กรอบระยะเวลาก็คือภายในเจ็ดวันนะคะ
ถ้าสืบสวนแล้วพบว่ามีมูลความผิด
ก็ต้องส่งเรื่องให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ก็มีกรอบระยะเวลาภายใน สามสิบ วัน
ซึ่งหลักฐานที่นายอัจฉริยะไปมอบให้ค่ะ
โทโกศลบอกว่าก็มีน้ำหนักในระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องมาวิเคราะห์ร่วมกันกับพยานหลักฐานที่มีอยู่ด้วย
ต้นเดือนหน้าจะลงพื้นที่กาญจนบุรีนะคะ
เพื่อติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าจะมีการสอบเรื่องของครูปรีชา

จะไม่มีการช่วยเหลืออะไรใครตามที่คนกังวล

แล้วก็ฝากมาบอกว่าการที่ครูปรีชาซื้อหวยใต้ดินเนี่ย

เพราะหวยใต้ดินถือเป็นการเล่นการพนันไงฮะ

ส่วนเรื่องของครูปรีชาที่ต้องคดีอาญาเนี่ย
ตามระเบียบจะต้องมีการรายงานผู้บังคับบัญชา
เพราะว่ามันจะมีผลต่อเงินเดือนด้วยนะคะ
ซึ่งกรณีของครูปรีชาเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อพิจารณาลงโทษตามวินัยอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ

อันนั้นคือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหา